ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกัน ความรัก คนโสดมีคนดีเข้ามาใกล้ชิด
ชอบพอหลายคนมีโอกาสเลือกต้องวางตัวให้พอเหมาะพอควร
ส่วนคนที่มีครอบครัวช่วงนี้ครอบครัวให้กำลังใจ
เป็นหูเป็นตาสามารถช่วยเหลือเรื่องงานเรื่องเงิน
สุขภาพโรคภัยที่จะเกิดขึ้นส่วนมากมีสาเหตุจากความเครียด
ที่มีผลกระทบต่อช่องท้อง ลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็ก ตับ ม้าม
มดลูกระวังของหนักหล่นทับและอันตรายจากเครื่องใช้มีคม
หรือสิ่งของมีคม การเงินจะได้ผลสำเร็จดี
ลาบที่เป็นเงินและข้าวของกำนันที่งามแปลกตา
การเงินและทรัพย์สินจะต้องระวังอันตรายและความเดือดร้อน
อันเกิดจากไฟหรือความแปรปรวนของธรรมชาติ
การงานในระยะนี้จะพบความเปลี่ยนแปลง
ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นไปสู่ความสำเร็จใหม่
โดยเฉพาะในด้านการงานทรัพย์สินเงินทอง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์